มาถึงข่าวที่เราคุยกันตอนต้นแล้วที่จังหวัดตราด
เรือเฟอรี่ที่จะพาคนจากแผ่นดินเนี่ยข้ามทะเลไปแล้วไปลงที่เกาะช้าง
ไปไม่ถึง ไอ้ใบพัดเรือเนี่ยมันไปพันกับไอ้เศษซากอวน นะครับ
เนี่ย เศษซากอวนเนี่ย ติดกึ้งใบพัดติดกึ้งเครื่องดับ
เครื่องดับทำยังไงคุณผู้ชมครับ พยากรณ์อากาศดาวว่าไงนะ โอ้โห
คลื่นลมตอนนี้แรงใช่ไหม ไปสิครับไปไหนอะลอยเคว้งลอยคว้าง ใช่
อยู่กลางทะเลครับยี่สิบแปดชีวิตคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางทะเลที่
แหลมบ้านยายม่อมนะครับตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด
เบิร์ตยากเอาเป็นกิโลหกกิโลเมตรคุณผู้ชมหกกิโลเมตรประมาณนั้น
ที่ลอยอยู่กลางทะเลมันพันติดปั๊บใบพัดไม่ทำงานเครื่องยนต์
มาช่วยลากเข้าฝั่งหน่อยแต่คุณผู้ชมเรือประมงก็มาแหละแต่ลมมันแรง คลื่นมันแรงก็ทำอะไรด้วยความยากลำบากตอนนั้นแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เรือประมงพังไปอีกลำพังไปอีกลำคุณผู้ชมสุดท้ายทำยังไงอะอืม
ต้องพึ่งเรือทหารครับนี่แหละครับก็ได้เรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่หนึ่ง
หรือว่าเรือต่อสองหกสามมาช่วยเหลือลำเลียงนักท่องเที่ยว
ที่ติดอยู่บนเรือนานกว่าเจ็ดชั่วโมง คือเรือเนี่ยออกจากออกจากแผ่นดินเนี่ย
เที่ยวเจ็ดโมง แล้วเรือเริ่มดับตอนเจ็ดโมงสิบห้า อืม
แล้วรออยู่แบบนั้นถึงบ่ายสองครึ่งครับคุณผู้ชมนี่แหละครับ
เรือทหารมาแล้วเนี่ยถ้าใครสงสัยทหารก็ซื้อเรือ
พวกนี้ซื้อไปทำไมไม่ได้ลบกับใครนี่เป็นหนึ่งภารกิจครับ
ครับ นี่เป็นหนึ่งภารกิจนะครับในการในการดูแลช่วยเหลือประชาชน
นี่แหละพอช่วยเสร็จปั๊บก็พากลับไปขึ้นฝั่งที่ท่าเทียบเรือสวนหลวง
ฐานส่งกำลังบำรุงเรือตราดทัพเรือภาคที่หนึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนปลอดภัย
หนึ่งในผู้ประสบเหตุเล่าบอกว่านะครับเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกาะช้างนะ
ปกติก็ข้ามเรือไปทำงานที่เกาะช้างเป็นประจำวันเกิดเหตุเนี่ยเรือเที่ยวเจ็ดโมง
แล่นออกจากฝั่งได้ครึ่งทางใบพัดมันไปติดเศษอวน
อย่างที่ผมว่าน่ะเครื่องยนต์ขัดข้องนะครับ
หยุดลอยเคว้งลอยคว้างอยู่กลางทะเลใช่ไหม
ต้องรอเรือมาลากเข้าฝั่งแต่ระหว่างรอเนี่ยนะครับ
ก็ถูกกระแสขึ้นลมพัดไปพัดไปแต่บริษัทเรือเขาก็ดูแลผู้โดยสารเป็นอย่างดีนะ
ค่ะ คุณผู้ชมสำหรับเรือลำที่เกิดเหตุนี่ตอนลากกัน
เรือเรือเรือประมงที่พยายามลากแล้วดูดิไอ้ไอ้เรือเฟอร์รี่มันใหญ่มาก
แล้วเรือประมงจิ๋วเดียวเองอะ นี่แหละครับเรือลำที่เกิดเหตุน่ะ
มันเป็นเรือที่ออกจากแหลมงอบเที่ยวเจ็ดโมงนะครับจะพาไปเกาะช้าง
มีผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวและชาวบ้าน ยี่สิบแปด คน แล้วรถอยู่ในนั้น สิบเจ็ด คัน
แล้วพี่เบิร์ตดูเมื่อกี้ภาพไกลในมุมนี้เห็นไหม
ว่าเรือเฟอรี่กับเรือประมงจิ๋วๆที่อยู่ข้างหน้าคือคนละไซส์กันเลยเนี่ย

คุณผู้ชมครับช่วงนี้ระมัดระวังหน่อยนะคลื่นสูงมากนะ ครับ